ที่จังหวัดชนบุรีนะคะมีเหตุเมียโหดใช้มีดแทงยับและปาดคอผัวเสียชีวิต
สภาพนี่คือเปลือยกายคาอยู่ในห้องน้ำก่อนโทรศัพท์ไปแจ้งญาติแล้วก็หลบหนีไป
เบื้องต้นก็คาดว่าปมเหตุก็เป็นประเด็นเรื่องของความหึงหวงเนี่ยนะคะ

เหตุสลดนี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
ที่เกิดเหตุเป็นทาวน์โฮมสองชั้นพบคราบเลือดหยดเป็นทางจากภายในบ้านมาถึงประตูรั้วหน้าบ้าน
รวมทั้งตามฝาผนังบ้านราวบันไดขณะที่ภายในห้องน้ำ
พบศพนายบุรินหรือเก่งอายุ ยี่สิบสาม ปี อาชีพชิปปิ้งท่าเรือ
ทั้งที่หน้าอกใบหน้าและลำคอ สำหรับบริเวณในห้องน้ำมีรอยเลือดกระเด็นติดไปทั่วห้อง
สอบถามทราบว่าผู้ก่อเหตุกับผู้ตายอยู่กินกันมาประมาณสามปี
มีลูกด้วยกันสองคนเป็นผู้ชายอายุประมาณหนึ่งขวบ
ตำรวจคาดว่าน่าจะเกิดจากความหึงหวง
อีกทั้งตอนนี้ผู้ต้องหาได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าซ้ายเอ็นฉีกขาด
คาดว่าน่าจะเป็นการต่อสู้กันกับผู้ตาย
โดยตอนนี้ได้ส่งชุดสืบสวนเฝ้าผู้ต้องหาไว้
ถ้าอาการดีขึ้นก็จะอายัดตัวและแจ้งข้อหาทันที
เพื่อนบ้านที่อยู่หลังติดกันบอกว่าช่วงเวลาประมาณสิบห้านาฬิกา
ได้ยินเสียงสามีภรรยาคู่นี้ทะเลาะกันเสียงดัง
จนตัวเองต้องแจ้งไปที่สำนักงานขาย
ขอให้มาดูเนื่องจากได้ยินเสียงฝ่ายชายร้องเหมือนเจ็บปวด
และฝ่ายหญิงร้องไห้อยู่ตลอดเวลา
ก่อนจะมาทราบอีกครั้งช่วงประมาณห้าทุ่ม

นำไปสู่เหตุฆ่ากันตาย

อะไรประมาณนี้ เสียงผู้หญิงจะมีร้องไห้โฮเลยอะแทรกมาเป็นพักๆใช่แล้วก็สักสิบนา
ทีค่ะ แล้วก็เหมือนเสียงวิ่ง วิ่ง น่าจะนะคะ แล้วเราได้ได้ได้เปิดออกมาดูไหมว่าผู้หญิงวิ่งออกไปตอน

เพราะว่าพอเสียงเงียบนี้ก็ไม่ได้สนใจมารู้ว่า
เป็นศพก็พร้อมกับทุกคน

ยังคงทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะน้าชาย

ให้เอาเรื่องหลานสะพ้ายให้ถึงที่สุด
พร้อมย้ำว่าแม้จะอ้างว่าตัวเองมีอาการป่วย

ก็ไม่มีสิทธิ์มาลงมือฆ่าหลานชายของตัวเอง
เช่นเดียวกับแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ก่อนหน้านี้ลูกชายเครียดเพราะไม่เป็นอันทำงาน
ต้องคอยพาลูกสะพ้ายไปหาหมอตลอดเวลา
เพราะหลังจากที่คลอดลูกคนที่สองก็มีอาการวิตกจริต
คิดว่าตัวเองป่วยจนลูกชายเคยเปลยว่าอยากจะแยกทาง
อยู่ด้วยกันเพราะว่าไม่อยากให้ให้เด็กเกิดปัญหาชีวิตครอบครัว ครับ
ทำตัวของภรรยาเขาทำให้เกิดปัญหาโดยจะอ้างว่ามีบุคคลที่สามอะมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดมาจากภรรยา

นี่คือจริงไหมฮะเรารู้มา เรารู้ไหมครับ ครับใช่ ป่วยป่วยในด้านจิตเหรอ
ฮะ อันนี้เขาก็ไม่เคยได้รับการรักษานะ เพิ่งจะเริ่มต้น แต่พอเพิ่งจะมีวิกลจริตเมื่อคลอดลูกคนที่สองเนี่ยออกมาเพิ่งจะเดี๋ยวเป็นนู่นเดี๋ยวเป็นนี่ อ๋อ ผมก็ไม่ให้ประกันอยู่แล้ว เออ อ๋อ อ่า เพราะเอ่อบอกเหตุผลได้ไหมครับว่าว่าทำไมทาง
ทางครอบครัวถึงแบบว่าให้ทางน้าสมโพธิเป็นคนตัดสินใจ
อะครับ อ้าวก็ผมเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กครับ ก็รักกันดีนะฮะ อืมแต่ผม อืม
ทะเลาะทะเลาะก็จะรุนแรงหน่อยนึง แต่ผมไม่เคยคิดว่า จะรุนแรง ทะเลาะส่วนใหญ่ครับ
ขนาดนี้ไง ครับทะเลาะส่วนใหญ่เป็นเป็นเรื่องอะไรอะครับ
เป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องอะไรบางทีเอาในใจตัวเองก็มี
มแล้วครับ
คือแบบไม่ได้ดั่งใจผู้หญิงก็จะแบบเอาผู้หญิงจะเอาให้ได้ดั่งใจตัวเองอย่างเงี้ย
ส่วนศพของนายบุรินหลังจากนี้จะต้องส่งศพไปชนะสูตร
สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง
และตรวจหาโควิดสิบเก้าอย่างละเอียด
ก่อนจะมอบศพให้กับครอบครัวกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา

ครินกมุโยธินข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน